ถ้าเจอลูกเขาอีกทีหนึ่งครับ
เขาก็อยากจะบอกว่านี่ก็คือเวรเป็นกรรม
ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ เกิดกรอบขึ้นนะครับ

ไม่รู้อะไรเลย ไม่มีคนรู้จักคนที่เป็นล่ามที่สามารถจะอธิบายเขาได้มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็เป็นเรื่องของปัญหาในกระบวนการ

แต่ว่าจะมีใครมองเห็นหรือไม่มองเห็น

เรื่องปัญหาของคนต่างชาติ

ตอนนี้ก็เดินออกจากร้านมาเนี่ย

ชี้เห็นว่าเดินออกมากับใครยังไง

คุยอะไรกับใครบ้างเนี่ยก็ไม่มีอันนี้
แต่ว่ากล้องวงจรปิดก่อนเข้าร้าน

อะไรอย่างนี้เราก็ค่อนข้างแปลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ตามกันอย่างจะว่ายาวนานซะทีเดียว

ที่เกิดขึ้นปลายปีห้าเจ็ดแล้วมาจนถึงตอนนี้

คืบหน้านะคะแล้วก็สามารถที่จะรับรู้
แล้วก็ยังนึกย้อนกลับไปตอนที่ข่าวเริ่มเกิดได้นะคะ

เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบห้า กันยายนปี สองพันห้าร้อย

อยู่ที่เกาะเต่าจังหวัดสุราธานี

ชาวต่างชาตินะคะชาวอังกฤษสองคนเสียชีวิตนะคะ

ที่ถูกกล่าวหาแล้วก็ถูกตัดสินสามศาล

ก็คือสารชั้นต้นตัดสินว่าผิดนะคะ

ในขณะที่สารดีกาอ่านวันนี้ก็ยืนตามนะคะ
คนที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ต้นรายการเดี๋ยว
จะคุยกับเราในรายการด้วยนะคะก็คือทนายของผู้ต้องหานะคะ
คือคุณนครชมพูชาติคุณนครชมพูชาติเนี่ย
จะอธิบายไปในแง่ของข้อมูลส่วนใหญ่ที่อยู่ระหว่างกระบวนการยุติธรรม
เน้นหนักไปตรงเริ่มต้นซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะการเก็บพยานหลักฐานนะคะต่าง
ที่จริงแล้วเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้หลังจากเกิดข่าวแล้วเนี่ยนะคะ
ข่าวนี้เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่คนจับตาดูอยู่นะคะว่าเอ๊ะจับจับได้เร็วรับสารภาพด้วยเนี่ยนะคะ
เอ๊ะแพ้ไหมอ่าหรือแม้กระทั่งสื่อสารเนี่ยสื่อสารเข้าใจหรือเปล่า
เพราะมีข้อโต้แย้งออกมาเหมือนกันนะคะว่าตกลงที่รับสารภาพเนี่ย
คือถูกทำร้ายถูกซ้อมบังคับให้รับสารภาพนะคะ
หรือมีขั้นตอนเรื่องของการแปลซึ่งมีการแย้งล่ามที่ตำรวจเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ
ว่าเหมือนกับคือเขามีชนเผ่าอยู่หลายชนเผ่าใช่ไหมคะในพม่านะคะ
ก็มีการแย้งกันด้วยว่าเรื่องของเชื้อชาติชนเผ่ามีผลต่อการแปลในคดีหรือเปล่า
เหนือจากนั้นก็พูดถึงการเก็บหลักฐานของตำรวจ
ว่าหลักฐานที่เก็บนั้นเป็นไปตามหลัก สากลตามบรรทัศน์ที่ควรจะเป็นหรือไม่
และในระหว่างที่การติดตามคดีนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยและคนไทยเท่านั้นนะคะ
ต่างชาติโดยเฉพาะที่อังกฤษเองเขาก็ทราบดีว่ามีข้อโต้แย้งข้อถกเถียงกันอย่างไรนะคะ
รวมถึงที่เพราะว่าคนของเขาเสียชีวิตนะคะในขณะที่พม่าเองก็เช่นเดียวกันเขาก็ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
คนพม่าก็ตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิดเพราะว่าคนของเขาถูกกล่าวหาว่ากระทำณตอนนั้นนะคะ
ทีนี้เรื่องนี้เลยถูกตรวจสอบค่ะถ้าคุณผู้ชมจำได้แม้กระทั่งรัฐบาลอังกฤษเองเนี่ยนะคะ
ก็ ออกมา ให้ความเห็นเรื่องนี้แต่ว่าก็เป็นความเห็นกลางๆไม่ได้ไม่ได้ละเมิดไม่ได้ล่วงละเมิดอะไรกันหรอกนะคะ
สำหรับประเทศเรากับประเทศเขาแต่ว่าก็เป็นที่ห่วงใยเพราะว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เยอะนะคะ
เหนือจากนี้นะคะก็มีการส่งตำรวจมานะคะแต่ว่าก็เราเราก็จะไม่ได้เห็นว่าตำรวจอังกฤษจะออกมาพูดอะไร
วิภาควิจารณ์อะไรเพราะก็โดยเป็นมารยาทแล้วเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของตำรวจไทยทำ
ในขณะที่พม่าเองคนของเขาถูกกล่าวหาตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยนะคะก็ถ้าคุณผู้ชมจำข่าวได้
มีการรวมตัวกันถือป้ายนะคะไม่ว่าจะเป็นในพม่าเองหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแรงกระเพื่อมในเราเองเนี่ยนะคะ
ก็จะเห็นได้แม้กระทั่งด่านระหว่างสองประเทศก็มีปัญหาจนต้องมีการปิดด่านนะคะ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นผ่านมาจนจบสามศาล
คุณนครพูดล่าสุดวันนี้ยังมีการท้วงติงถึง น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเก็บพยานหลักฐานคดีซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
เดี๋ยวเราจะได้คุยกับทนายก็คือคุณนครด้วยอีกหนึ่งท่านที่เราจะได้คุยกันเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิการศึกษาเพื่อการพัฒนา
ก็พูดง่ายนะคะเป็นผู้ดูแลแรงงานข้ามชาตินั่นแหละก็จะได้คุยกันว่าพอมีข่าวนี้ออกมาเสียงสะท้อนออกมาเป็นแบบไหน
แล้วจะไปแบบไหนกันต่อ แต่ว่าทั้งสองท่านขอโฟนอินนะคะ ไม่ได้เข้ามานั่งเพราะว่าหนึ่งท่านต้องกลับไปต่างจังหวัด
แล้วก็คุณนครขอว่าเดี๋ยวขอเป็นโฟนอินดีกว่าวันนี้ส่วนท่านที่จะนั่งกับเราในรายการวันนี้ค่ะ
รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอัยการสูงสุดอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมสวัสดีค่ะอาจารย์

ที่อธิบายยาวเพราะโอ้โหรายละเอียดคดีเยอะแต่คนจำได้แน่ว่าข่าวใหญ่

อาจารย์ค่ะวันนี้แนะนำตำแหน่งรองอธิบดีอายการยังถูกอยู่นะคะ
เพราะเห็นข่าวขึ้นเป็นอธิบดีแล้ว
ยังฮะตุลา แต่มาวันนี้ก็คือมาอธิบายคำพิพากษาให้ฟังว่าเขาตัดสินยังไงทำไมศาลตัดสินอย่างนี้ อ่า
อาจารย์ถ้าย้อนกลับไป ตอนแรกเลยที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะ ข้อโต้แย้งมีส่วนใหญ่น่าจะอยู่ในชั้นตำรวจซะเป็นส่วนใหญ่ ครับ
เรื่องของการซ้อมผู้ต้องหาหรือเปล่านะคะมีการเลือกล่ามที่เป็นปฏิปักกับผู้ต้องหาหรือเปล่า
คือเยอะ เยอะมากเยอะมาก คำถามก็คือว่าตอนนั้นอาจารย์คิดว่าอะไรที่เป็นประเด็นใหญ่ที่สุด เยอะมาก
ที่มันส่งผลจนถึงตอนนี้ที่อาจจะต้องถกเถียงกันต่อไปเพราะว่า คนติดตามเยอะนะ
คือวันนั้นมันมันต้องยอมรับว่าวันนั้น ตำรวจหรือพนักงานสอบสวนไม่ไม่สามารถทำความชัดเจนได้ทันทีทันใด
มันทิ้งระยะเวลาแต่พอได้อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาทั้งหมดแล้วเราจะเข้าใจอะไรพอสมควร
ก็ศาลเองก็พยานศาลฎีกาผมก็ไม่ค่อยเห็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่วินิจฉัยยาวมากขนาดนี้นะ
คดีนี้ต้องบอกก่อนว่าท่านท่านผู้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าหนึ่งคดีไม่มีประจักษ์พยาน
เมื่อมาจากพยานมีพยานแวดล้อมที่ค่อนข้างน้อย
แต่ว่าสุดท้ายมาอยู่ที่พยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
อย่างที่ท่านทนายเขาต่อสู้มาเขาก็ต่อสู้ทุกประเด็น

เขาสู้ทุกประเด็นตั้งแต่การตรวจดีเอนเอการควบคุมตัวกัน
แต่สารวิดีกาเองก็วินิจฉัยอธิบายทุกประเด็นเหมือนกัน
ผมผมว่าในฐานะที่ไม่ได้ทำคดีตรงนี้นะครับ
แต่ในฐานะที่ว่าเอาละเราสอนหนังสือเป็นครูกฎหมายหรือประสบการณ์ของเรา
เพราะว่าคำพิพากษาดีกาตัวนี้อธิบายอะไรได้เยอะมาก
เพียงแต่ว่าวันนี้สังคมเราจะไม่เห็นคำภาษาดีกา
เราเห็นแต่ยืนยืนยืนตัดสินยืนประหารชีวิตยืนยืนนะครับ
แต่ถ้ามาดูคำภาษาดีการที่ผมนั่งอ่านอยู่
ศาลฎีกาวิเคราะห์ทุกทุกเม็ดเหมือนกัน
ตั้งแต่เริ่มต้นสงสัยตำรวจเดิมตำรวจไม่ได้พุ่งเป้ามาที่ที่ที่จำเลยทั้งสองคน
กลับหาค่อยๆหาอย่างที่ท่านทนายท่านบอกว่า
กล้องวงจรปิดมีไม่มีศาลก็พยายามอธิบายว่า
ไอ้ตรงที่มันไม่มีเนี่ยที่ที่มีผู้ต้องหาเดินไป
หรือมีคนเดินไปแล้วไม่เดินกลับทั้งที่มันน่าจะเดินกลับ
มันมีช่องเล็กที่เดินได้อีกหลายช่อง
มีพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าและที่สำคัญเนี่ย
สารเขามองถึงพยานแวดล้อมอื่นเช่นการที่ผู้ต้องหาอธิบายว่า
โทรศัพท์อันนี้เอาไปฝากไว้กับใครอยู่ที่ไหนนะครับ
แล้วก็มีคุณหมอหลายคนที่มาเกี่ยวข้อง
คุณหมอบางคนเนี่ยก็มาให้การว่า
ผู้ต้องหาเล่าให้ฟังว่า ทำ
อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาอธิบายเป็นภาษาอะไรนะ
แต่คุณหมอที่ไปตรวจร่างกายอะไรเนี่ยเขาก็อธิบายให้ฟัง
ก็ผมว่าเป็นคำพิพากษาดีกาที่น่าสนใจและน่าศึกษา
สำหรับกรณีที่เราต้องใช้พยานหลักฐานวิทยาศาสตร์เป็นตัวตั้ง

ถูกกล่าวหาคือคนที่ทำจริง แล้วก็มีพฤติการหลังจากที่ถูกจับ
ถูกตำรวจดีดลูกอันทะเขา

สารก็วินิจฉัยทุกประเด็นเหมือนกัน
ว่ามันมันเป็นไปได้ยังไงมันมีที่ไหน

ผมก็ว่าก็ละเอียดดีแต่ท่านทนายจำเลย
ท่านอาจจะมีอะไรที่ที่มากกว่านี้เราก็ไม่รู้
คือระหว่างการสู้ระหว่างการสู้ก็คงจะเห็นเส้น
ประเด็นประเด็นอันหนึ่งที่เราจะพบบ่อยๆการต่อสู้คดีเอ่อ
มันครบตั้งแต่สารชั้นต้นไหมที่ผมเคยเรียนคุณจอมขวัญหรือ
กับพี่น้องเราทั้งหลายในประชาชนการสู้คดีต้องสู้ตั้งแต่ศาลชั้นต้น
รายละเอียดต้องครบนะครับอันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าผมก็ไม่รู้ว่า
เขาต่อสู้อย่างไรแต่ว่าดูประเด็นที่เขียนเขียนอุทธรณ์
เขียนดีกาเนี่ยนะเขาก็ทุกเม็ดเหมือนกัน
แม้กระทั่งโต้แย้งและที่สำคัญผมน่าสนใจตรงนี้ว่า
ตัวตัวจำเลยเองก็อ้างคุณหมอพรทิพย์
คุณหมอคุณหญิงพรทิพย์นะไปเป็นพยานและศาลก็บอกว่า
ไปเป็นพยานจำเลยเพื่ออธิบายเรื่องพันธุกรรมสารพันธุกรรม
แต่สารก็ยังให้เหตุผลถึงถึงสารพันธุกรรมที่น่าสนใจว่า
ว่าของที่คุณหมอพรทิพย์อธิบายมาเนี่ยมันมันเขาเรียกอะไร
มันไม่มีวิชาการที่ที่รองรับ อ่า คืออาจารย์กำลังจะบอกว่า
ถ้าดูจากคำพิพากษาของสารดีกาที่ออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
จะเห็นได้ว่าสารท่านได้หยิบทุกคือมันเป็นประเด็นสู้ด้วย
เรื่องของเรื่องคือมันเป็นประเด็นสู้มันเป็นประเด็นสู้ในนี้ด้วย
แล้วก็ส่วนใหญ่ประเด็นที่ที่สู้กันมาในคดีเนี่ยก็จะเป็นประเด็นส่วนใหญ่ที่คนวิจารณ์มาตั้งแต่ตอนที่เกิดข่าวแรก
เพราะฉะนั้นคำพิพากษาค่อนข้าง ยาวยาวแล้วก็ละเอียดทุกทุกทุกจุด อ่า
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ถามอาจารย์ปรเมฆเบื้องต้นแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรีบพักกันก่อนแล้วช่วงหน้าจะคุยกับเอ่อ
ทนายจำเลยนะคะทีนี้ถามอาจารย์เผื่อไว้ก่อนคือว่าพอคำพิพากษาสารดีกาออกมาแบบนี้แล้วเนี่ย
กรอบกรอบการตั้งคำถามได้แค่ไหนที่ไม่ละเมิดอำนาจศาลแต่แต่ก็สามารถที่จะให้ประชาชนเข้าใจถึงข้อเอ่อ
ว่าอย่างนี้มันน่าจะฟังได้แต่ทีนี้ก็ต้องไปแย้งกันว่า
แล้วทำไมศาลก็ฟังอย่างนั้นนะครับเราก็คงไม่ได้บอกว่าศาลตัดสินผิดหรือตัดสินถูก
พูดถึงในแง่ของวิธีการสู้คดีกันแล้วก็ประเด็นที่ใช้สู้กัน
คุณผู้ชมคะคือประเด็นนี้เนี่ยถ้าถ้าเราจำได้เนี่ยนะคะมีการตั้งข้อสังเกตตั้งแต่ตอนแรกๆที่เกิดข่าว
แล้วก็ลักษณะของทนายที่มาเนี่ยนะคะลักษณะทีมทนายที่ช่วย
คือจะเป็นทนายที่มาในแนวทางทนายสิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะคะทนายสิทธิมนุษยชน
แล้วก็การพูดถึงว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เป็นจำเลยตอนนี้เนี่ยเป็นแรงงานข้ามชาติเนี่ย
ก็เป็นประเด็นที่ทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่ามันน่าเชื่อได้แค่ไหน
ตั้งแต่ตอนแรกนะคะมันน่าเชื่อได้แค่ไหนว่าเขาจะไม่ใช่แพ้
อันนี้เกิดขึ้นตั้งแต่คดีเกิดเลยพักสักครู่ช่วงหน้าที่ฉันจะคุยยาวหน่อยกับทนายนะคะ
ว่าที่สู้มาทั้งหมดแล้วผลออกมาแบบนี้คำถามคือว่าที่ไปสู้ถูกตอบกลับจากหลักฐานอย่างไรในคดีนะคะ
แล้วหลังจากนี้จะมีวิธีการอย่างไรที่จะช่วยจำเลยเพื่อให้ผ่อนหนักเป็นเบาสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกันในสายนะคะกับทนายความของผู้ต้องหานะคะทนายนครชมพูชาติค่ะ
คุณนครสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
คุณนครวันนี้พอฟังเสร็จแล้วเนี่ยวางแผนทันทีเลยไหมคะ
ว่าจะสามารถมีช่องทางอะไรในมุมของการช่วยผู้ต้องหานะคะ
ว่ายังจะมีลักษณะการช่วยเหลืออะไรได้เพิ่มเติมกว่านี้อีกไหมคะ
ก็เป็นไปตามกฎหมายแหละครับ ที่จะให้เวลา หกสิบ วันในการ ทูลเกล้าถวายฎีกา ค่ะ
ให้ลดโทษประหารชีวิต อืม ซึ่ง
ซึ่งทางผู้ต้องหาเนี่ยเขาเขาทราบขั้นตอนต่าง
เป็นจำเลยแล้วเป็นนักโทษแล้ว ขอขออภัยค่ะ
ซึ่งจำเลยเนี่ยรู้รู้ไหมคะว่ามีช่องทางเพิ่มเติมหลังจากที่สารอ่านคำพิพากษาเสร็จแล้วนะคะ
เขารู้มาก่อนหน้านั้นแล้วฮะเคยพยายามขอแต่ว่าเราก็บอกว่าคดียังไม่ถึงที่สุด
ต้องรอคดีถึงที่สุดก่อนเขาก็ทราบอยู่แล้วครับ ค่ะ
จริงแล้วจำเลยเนี่ยได้ได้เตรียมใจ ไว้ก่อนไหมคะว่าคำพิพากษาอาจจะออกลักษณะยืนตามสองศาลที่ผ่านมานะคะ
ก็คงจะเตรียมใจไว้แล้วเพราะเราก็พูดคุยกันอยู่เสมอ
แล้วเขาพูดเขาพูดกับคุณนครไว้ว่ายังไงบ้างไหมคะ
เขาเองก็เคยถามว่าเขาเองจะให้เขาทำยังไงต่อเนี่ยถ้าสารตัดสินยืนเหมือนเดิมเนี่ย

ไม่ทราบครอบครัวคงเพิ่งจะทราบตอนนี้มั้งนะฮะ
ยังไม่มีใครส่งข่าวมาต้องให้สถานทูตเขาแจ้งมาว่าครอบครัวจะมาเยี่ยมหรือเปล่า

ไม่ก็มีคนที่อยู่ที่นั่นแจ้งข่าวมาว่าครอบครัวเขาเป็นอย่างไร
ค่ะเรียนถามในแง่ของเนื้อเนื้อหานะคะที่มีการสู้กันเอาเฉพาะ คำพิพากษาที่ออกมาก่อนค่ะ
สารได้หยิบประเด็นอะไรนอกเหนือจากประเด็นหลักที่เกิดขึ้นในการพิจารณาของศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์มาเพิ่มไหมคะ
ไม่หรอกครับคำพิพากษาก็ออกมาแนวเดียวกันอาจจะอธิบายละเอียดมากขึ้น แต่ว่า ไม่ได้มีเนื้อหาใหม่ มากมายนะ อืม อ่า ค่ะ
คือยอมรับในกระบวนการของ พนักงานสอบสวน นะครับแล้วก็ บุคลากรต่าง
รวมทั้งการรับฟังคำรับสารภาพของ จำเลยในช่วงที่ว่าแม้จะไม่มีทนายความแต่ก็ให้รับฟังได้

เป็นช่วงที่รับสารภาพตอนที่ให้การในฐานะพยาน
ก็ยืนลักษณะแนวนี้มาตลอดไม่เปลี่ยน
ฉะนั้นก็คือผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องถามท่านอายการดูด้วยกันแล้วตกลง
ท่านเอาเอาคำรับสาภาพข้อพินาด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าวันนี้ท่านก็ พูดในตอนแรกแล้วว่าไม่มีประจักษ์พยาน
นะครับก็ต้องอาศัยพฤติเหตุแวดล้อมเพราะฉะนั้นก็อาศัยหลายอย่าง นะครับ
ทั้งการรับสภาพแล้วก็นิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งก็มีข้อถกเถียงกันกันมาตลอด
แต่ว่า ศาลก็วางแนวในการรับฟังเอาไว้คล้ายๆกันนะครับ ไม่เปลี่ยนอะไร ค่ะ คุณนคร ค่ะ
คุณนครคะที่ฉันรบกวนรบกวนแบบ ถ่ายถ่ายทอดเป็นภาษาที่

แล้วเผื่อคุณผู้ชมที่สนใจคดีนี้จะเข้าใจได้ว่าประเด็นหลักนับตั้งแต่ที่สู้กันตั้งแต่ศาลแรก
จนกระทั่งถึงสารดีกาที่ที่ตัดสินออกมาแล้วเนี่ยนะคะเอาทางฝั่งจำเลยก่อน
คือทางฝั่งจำเลยให้น้ำหนักอยู่กี่ประเด็นใหญ่หลักตั้งแต่ต้นจนถึงจบคดีคะ
คือโดยหลักแล้วเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของจำเลยนะฮะที่จะต้องมานำสืบอะไรมากมาย
แต่ว่า ก็ก็นำสืบแก้ตามที่กล่าวหา นะครับแต่ว่าสิ่งที่ สิ่งที่ กล่าวหาเนี่ย ก็มาจาก เรียกพฤติเหตุแวดล้อม

ใช้ภาษากฎหมาย สภาพทั่วไปแล้วก็อาศัยเหตุผลความน่าเชื่อ
อาศัยความน่าเชื่อของศาลในการพินาวินิจฉัย
โดยเฉพาะเรื่องนิติวิทยาศาสตร์นะครับ ทั้งที่ว่าก็มีข้อโต้แย้ง
แต่ว่าศาลก็ถือว่าข้อโต้แย้งเหล่านั้นน่ะ
ก็เป็นเรื่องที่จำเลยก็ไม่ทำให้ชัดเจนขึ้นมาเอง
อะไรอย่างเงี้ยก็มีอ่าเอ่อประเด็นที่ประเด็นที่คือ

ประเด็นที่ทางโจทหยิบยกขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ว่า
สองคนนี้ทำแน่เนี่ย คือเรื่องอะไรบ้างคะ
ที่เห็นว่ามันตรงกันอันนี้ก็เป็นหลัก

คาดการณ์เอาเอาดูเรื่องราวเรื่องต่างให้มันสอดคล้อง
นะครับซึ่งก็รวมถึงคำรับสารภาพด้วย

นอกจากลักษณะที่ว่าน่าจะทำอย่างนั้น
น่าจะทำอย่างนี้ต่อเนื่องกันไป
ก็ต้องอาศัยอย่างนี้มาเป็นข้อมูลนะครับ

เรียนสรุปอย่างนี้ถ้าผิดแย้งนะคะคุณนครค่ะ

เพื่อเชื่อมโยงรวมถึงคราบอสุจิด้วยนะคะ
แล้วก็ผนวกเข้าไปกับการรับสารภาพ

จากนั้นแล้วไปทำยังไงต่ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันจะไปหนักแน่นในเรื่องของ
การข่มขืนกระทำชำเลา

เรื่องของเรื่องสำรามันก็ชัดขึ้นนะครับ

แต่เรื่องการฆ่า

อันนี้เนี่ยมันจะมีข้อที่

กระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ตอนแรกก็คือน่าจะ
ส่วนใหญ่ที่พูดวิภาควิจารณ์กันเยอะนี่ก็คือในชั้นของตำรวจ
คือจริงแล้วเนี่ยมันต้องดูตั้งแต่ว่า
กระบวนการการจับ
นะครับ คือการจับแล้วมีการรับสารภาพแล้วมีการดำเนินการอะไรต่าง ค่ะ

คือมันต้องในคำรับสารภาพนั้นมีการทำบันทึก
บันทึกคำรับสารภาพ ซึ่งอ้างว่ามีการให้ร่ามอ่าน
แล้วอธิบายให้ฟังแล้วซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องผิดปกติมาก
คือสารจะไม่เข้าใจว่าไอ้เรื่องล่ามเนี่ยนะครับ
ล่ามเนี่ยเขาอ่านภาษาไทยเนี่ยไม่ได้ น่าจะฟังอธิบายต้องมีคน
พูดแล้วก็อธิบายให้ฟังแปลได้อืมแต่มาอ่านในบันทึกคำสารภาพเนี่ย
แล้วก็บอกเนี่ยเป็นไงถูกต้องไหมอะไรอย่างนี้
เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องผิดปกติอยู่แล้วนะครับ คุณคุณนครกำลังจะบอกว่า
คืออันนี้ตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมคะถ้าสมมุติจะให้น้ำหนักเรื่องของการรับสารภาพ
ว่ามีผลต่อการตัดสินคดีเนี่ยคุณนครก็มองว่า
ก็สามารถตั้งคำถามได้ตั้งแต่ต้นว่าแม้กระทั่งขั้นตอนที่ล่ามทำงานเองเนี่ย
ล่ามเข้าใจแค่ไหนเพื่อคือคือน่าเชื่อไหมในเรื่องว่ารับสารภาพจริงนะครับ
ให้การรับทราบเหล่านี้ทั้งหมดนะฮะแต่สารก็รับฟัง
ว่ามันเป็นคำให้การรับทราบในในฐานะพยานอืมซึ่งแนวเนี้ย
ก็เป็นมาตลอดตำรวจจะใช้ลักษณะนี้ว่าเอ้าไม่ต้องมีทนายนี่
เป็นอาจจะเป็นข้อหาอื่นฮะ
เข้าเมืองผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้
แต่เวลาสอบเนี่ยก็สอบเรื่อง
ฆ่าหรือเปล่าทำหรือเปล่าอะไรประเภทนี้
แล้วก็ออกมาว่าอ๋อเป็นคนทำเอง
ข้างเองแต่ว่าพอเป็นอย่างนั้นแล้ว

เกิดวันรุ่งขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะ
คือคุณนครหมายความว่า
ตอนที่รับสารภาพเนี่ย
ฉันไม่เข้าใจว่าคือมันมีผลต่อคดียังไงคะ

มันเป็นการอธิบายเรื่องราวต่าง

ก็ชี้ออกมาไม่ได้ว่าทำอะไรยังไงนะครับ อ๋อ

สารก็หยิบยกเรื่อง พฤติกรรม
ข้อมูลต่างในทางในทางนิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็พยานบุคคลหลายด้าน
แล้วก็แปลความไปในเชิงที่ว่าสอดคล้องกันนะครับ ค่ะทีนี้ในส่วน
ค่ะทีนี้ในส่วนที่โดนวิภาควิจารณ์อีกประเด็นหนึ่งก็คือ

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสู้กันหนักแค่ไหนตอนที่สู้คดีกัน
คือประเด็นเราต่อสู้ในเรื่องว่าไม่ได้มาตรฐาน
คือมาตรฐานที่ว่าเนี่ยนะครับ
คือสารยังเข้าใจว่ามาตรฐานของนิติวิทยาศาสตร์
หน้าตาของนิติวิทยาศาสตร์ของกรมกระทรวงยุติธรรมก็อันหนึ่ง
ของนิติเวชของตำรวจก็อันหนึ่งอะไรอย่างนี้
ต่างคนต่างก็มีแนวตัวเองซึ่งไม่ใช่
นิติวิทยาศาสตร์มีแนวเดียวมีมาตรฐานเดียว
แต่ว่ามาตรฐานอันนี้ คือเรา ในการต่อสู้คดี
เราได้มีการนำเสนอให้เห็นว่าสิ่งที่ควรจะเป็นมันเป็นอย่างไร
แต่สารเองก็วินิจฉัยได้ว่าไม่จำเป็นอย่างนั้นหรอก
ได้มาตรฐานแล้วอะไรอย่างนี้
ในขณะที่เราชี้เห็นว่าไอ้มาตรฐานอย่างนี้หลักการอย่างนี้มัน

สารเห็นว่ามันถูกต้องแล้วล่ะอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็เป็นเรื่องการใช้ดุลพินิษฐ์ของศาล อ่าเข้าใจค่ะ
คือเป็นอำนาจศาลที่จะใช้ดุลพินิษฐ์ว่าจะจะใช้คำอธิบายไหนถูกไหมคะ จะรับฟังแบบไหน ใช่ฮะ

คุณนครคะในกรณีเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะตอนที่ตอนที่สู้คดีกันเนี่ย
ถ้าถ้าดูจากประเด็นอื่นซึ่งเรายังพูดกันไม่ครบทุกประเด็นนะคะ
แต่ถ้าดูจากประเด็นอื่นร่วมด้วยแล้ว
คือประเด็นที่ที่ใช้มัดจำเลย หนักที่สุดเนี่ยคือเรื่องนิติวิทยาศาสตร์

คือทำให้ไอ้สิ่งที่ทำให้เห็นชัดขึ้นคือการรับสารภาพนะ

ซึ่งเดิมทีผมก็เข้าใจว่า ศาลจะไม่หยิบยกขึ้นมา
เพราะว่าตอนที่รับสภาพในตอนแรกเนี่ยนะครับ
แต่พอตอนหลังเนี่ยโอเคมีพนักงานสอบสวนนะครับก็มีทนายความ
แต่ก็เป็นทนายความที่เขาไม่ได้รู้จักรู้ยินยอมด้วยอย่างจริงจัง
เป็นเรื่องที่ ตำรวจเอามานะครับ แล้วก็ มีปัญหาว่า
ไม่ใช่ทนายความที่ผ่านการอบรมในเรื่องฟังการสอบสวน ของสภาทนายความนะฮะ
แต่ตำรวจก็ยอมรับที่จะเอาเข้ามา เพื่อให้มันครบนะครับ
ในการการบัตรหน้าดินเขาก็ยังเป็นปัญหาอยู่
จริงถ้าอ่านในคำพิพากษาหรือหรือจริงเอาเอาแค่ดูข่าวก็ได้

คำพิพากษาเนี่ยชี้ประเด็นตรงไหนอะไรยังมาก
ไม่ได้เรียนกฎหมายบางทีไม่แน่ใจว่าอันไหนหนักกว่ากันค่ะ แต่กำลัง
ก็ช่วยอธิบายอันนี้ก่อนแล้ว เราค่อยมาถกกันต่อครับว่า ครับ

แต่ประเด็นมันก็เป็นเรื่องที่การเป็นการถกเถียงกันในเชิงที่จะหาความรู้หาอะไรก็แล้วแต่
เพราะมันคงไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับทางรูปคดี
แต่มันจะเกิดประโยชน์ในเรื่องของกระบวนการพินาต่อไป
ว่าประเด็นเรื่องการซ้อมทรมานเนี่ยได้มาโดยการซ้อมหรือเปล่าเนี่ย
การรับฟังของศาลในเรื่องที่ว่าถูกทำร้ายหรือเปล่าเนี่ยก็
ก็ยังค่อนข้างเป็นปัญหาที่ศาลยังคงยึดยึดอะไรอะสิ่งที่ปรากฏจากร่างกายนะฮะ
แต่ใน ปัญหาเรื่องการทรมานเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปแล้วอืม
วิธีการมันมีมากที่จะไม่เห็นร่องรอย

เป็นปัญหาของเราที่ตอนนี้แม้แต่ บางคดีเนี่ย
ผู้เสียหายเนี่ยก็ฟ้องตำรวจจนสารตัดสินว่าตำรวจผิดแล้ว
แต่สุดท้ายตอนหลังตำรวจก็มาฟ้องตัวผู้เสียหายอีก
ยังมีคดีที่ประจีนเนี่ยเขาเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นมาอีก
เพราะว่ามันเป็นเรื่องรู้กันสองคน
สองฝ่ายตำรวจกับผู้เสียหายอะไรอย่างนี้

อันนี้ก็คือปัญหาที่ผมก็ไม่ทราบว่าภาพของตำรวจตรงนี้เนี่ย
มันยังจะแก้ได้หรือเปล่านะฮะ
แต่ถ้ายังคิดว่ายังชอบทำอยู่เนี่ยมันก็เป็นปัญหานะฮะกับประชาชนต่อไป
คุณนครฉันขอเพิ่มเติมค่ะเพราะว่ามีการพูดถึงประเด็นที่ จำเลยณวันนี้นะคะ
เป็นแรงงานข้ามชาติด้วย
อันนี้จริงแล้วมันมีประเด็นแค่ไหนตอนตอนสู้คดีกันคะ
ประเด็นก็คือว่าสิทธิของผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยนะฮะ
จริงต้องผู้ต้องหาตั้งแต่ต้นเนี่ย
สิทธิที่จะสู้คดีอย่างได้รับความเป็นธรรมแต่เบื้องต้นเนี่ยมันมันขาดไป
เพราะว่าเขาอ่านภาษาไทยไม่ได้ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะครับ
คุณวราชจะว่าจะอ้างเอาเอาร่ามมาแต่ก็ไม่ใช่เป็นร่ามที่เขาจัดหามา
ส่วนใหญ่ที่ที่ถูกพูดถึงเนี่ยน่าจะเป็นขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกของกระบวนการยุติธรรม

จะได้รับครบถ้วนหรือไม่
และความบกพร่องในเรื่องสิทธิเนี่ย

อย่างคนไทยก็มีปัญหาเรื่องคนจนไม่รู้
รู้น้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็น คนต่างชาติแล้วเนี่ย นะโดยเฉพาะคนต่างชาติที่ มีไม่ เรียกว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างยากจน

ว่าภาษาไทยว่าเป็นไงกฎหมายเป็นยังไง

อันนี้ก็ยิ่งซับซ้อนเข้าไปใหญ่ อันนี้ ค่ะ ค่ะ
ปัญหานี้ก็เป็นก็ถือว่าเป็นเป็นประเด็นสำคัญนะ
แล้วก็ทำให้พวกแรงงานต่างด้าว

คุณนครค่ะเดี๋ยวดิฉันจะได้คุยกับคุณทูชิต
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิการศึกษาเพื่อการพัฒนา

เดี๋ยวจะมีประเด็นนี้ไปถามคุณทูชิตด้วย

ค่ะอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ่านแล้วกลัวแปลผิดแปลถูก เนี่ยนะฟังคุณนครพูด
เข้าใจนะการต่อสู้คดี
บอกแล้วว่าการดำเนินคดีในศาลชั้นต้น

ทีนี้คดีนี้มันกระทบกระเทือน

หยิบขึ้นมาทุกประเด็นมามาสู้หมดเลย

ที่คุณนครพูดถึงคำรับตั้งแต่ทีแรก
สารก็วินิจฉัยว่าคำรับสารภาพ

ถ้าเป็นข้อเท็จจริงอื่นก็ฟังได้

มาตราแปดสิบสี่ตอนจับตอนเจ็บอะไรนะ
แล้วสารก็พยายามมองไปตรงที่โทรศัพท์

ที่เกาะ แล้วก็โทรศัพท์มาแจ้ง

แล้วก็มันมีประเด็นตรงนี้ว่า
เครื่องโทรศัพท์ของผู้ตาย

ซึ่งมีมีจำเลยเนี่ยเขาบอกจำเลยที่หนึ่งหรือที่สองมัน
เขาเป็นคนบอกว่าเอาไปที่บ้านในนี้

ก็สอบถามคนนี้

ปรากฏว่าวันนั้นเขาอยู่โทรศัพท์ที่กรุงเทพ

ผู้ต้องสงสัยออกไปมีฝรั่ง

คือสารหมอให้เหตุผลว่า
พนักงานสอบสวนมิได้มุ่งมาที่

ทีนี้พอตำรวจเขาพนักงานสวนเขาสอบสวน
เขาบอกมันน่าจะมีสักสามคน

ก็มีคนเล่นกีต้าร้องเพลงภาษาอังกฤษ

เขาได้มาก่อนเลยคือนายเมาเมา

จับเวลาเป็นวินาทีเห็นภาพตัวนี้เวลาเวลาศูนย์หนึ่งจุดสี่เจ็ดอะไรแล้วออกไปห้า ห้านาทีสองจับหมดเลย ละเอียดมาก
อาจารย์ถ้าถ้าเรา เอาจากที่ฟังคุณนครเมื่อสักครู่นี้นะคะคือแน่นอนคำอธิบายของศาลท่านที่ออกมายาวหลายหน้าขนาดนี้นะคะ
ธิบายทุกเม็ดแต่คำถามคือว่าในสิ่งที่คุณนครตั้งประเด็นเอาไว้ ตั้งแต่ชั้นต้นเลย น่าสนใจนะ
คือเหล่านี้เนี่ยค่ะคือมันมีผลต่อคดี
แล้วมันเป็นข้อสู้ในคดีเยอะไหมเช่นมาตรฐานจะอ้างมาตรฐานไหนอะ
มาตรฐานอย่างที่นี่บอกอ๋อทำกันอย่างนี้แหละถูกแล้ว
ของฝ่ายโจทย์ก็มีของฝ่ายจำเลยก็คุณหญิงพรทิพย์เข้าไป
และสารก็วินิจฉัยของคุณหญิงพรทิพย์ไอ้สิบสามหลักสิบหกหลักขาดไปเหลือสิบสอง
ซึ่งบทความทางวิชาการของคุณหมอคนหนึ่งก็อธิบายเรื่องนี้
ศาลก็ยึดแนวคำอธิบายทางวิชาการและทางปฏิบัติที่ปกติใช้อยู่ ค่ะ
นะครับก็ให้เหตุผลว่าที่คุณหมอพรทิพย์พูดเนี่ย
ยังไม่มีการเป็นการสนับสนุนทางวิชาการที่ชัดแจ้ง
คือคุณนครก็พูดอยู่คำหนึ่งบอกว่า
ศาลมองว่าฝ่ายจำเลยยังยกประเด็นขึ้นมาไม่ครบ
ทีนี้แนวคิดของคุณนครเนี่ยผมเข้าใจนะ
ส่วนใหญ่เราจะนึกอย่างนี้ครับวันนี้ต้องบอกว่าโลกมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยน
เรายังคงนึกว่าคดีทั้งหมดเป็นระบบกล่าวหา
เป็นหน้าที่ของอายการโจทย์หรือพนักงานสอบสวน
จะต้องพิสูจน์ความมีผิดหรือบริสุทธิ์
แต่ความจริงแล้วมาตรา๑๗๒เขาบอกแล้ว
ต้องศาลต้องชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานทั้งโจทก์และจำเลย
ทีนี้ ทนายส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าให้โจทย์พิสูจน์

วันนี้สารอายการทนายความเราไม่ได้เป็นคู่ต่อสู้

ความจริงที่จำเลยมีก็ต้องใส่ลงไปให้เต็มที่ไม่ใช่รอโจทย์พิสูจน์อย่างเดียว นะครับ อืม ค่ะ อาจารย์คะ เดี๋ยวฉันมีประเด็นที่จะถามอาจารย์เพิ่มเติมในแง่
ของถ้าสมมุติมันเป็นกรณีคล้ายๆแบบนี้มันจะทำยังไงที่ให้ข้อ ไม่ไม่ไม่เรียกข้อโต้แย้งเอ่อข้อสงสัยหรือวิพากษ์วิจารณ์ให้มันน้อยกว่านี้ได้
วิธีการทำคดีนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ครับ
เพราะเดี๋ยวช่วงหน้าขอฟังหน่อยว่า
หลังจากที่คดีออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วเป็นข่าวเนี่ย

เพราะว่าคืออันนี้ถือว่าสู้จบแล้ว

แต่ในแง่ของความคิดความเห็นความเชื่อเนี่ย
จะมีผลอย่างไรให้ให้สร้างแรงกระเพื่อมหรือเปล่า

นะคะดิฉันว่าติดตามไม่ใช่เฉพาะประเทศเรา
ประเทศที่เขาเกี่ยวข้องคนของเขาที่เสียไป
หรือว่าคนของเขาที่ถูกกล่าวหาแล้วก็ถูกตัดสิน
เขาก็คงตามคดีอยู่เหมือนกันสักครู่ค่ะ

ผู้อำนวยการมูลนิธิการศึกษาเพื่อการพัฒนา
ดูแลแรงงานข้ามชาตินะคะแต่ว่าตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้
เพราะว่าคืออยู่ในระหว่างเดินทางพอดี

ที่น่าจะพอรู้ค่ะว่าคำพิพากษาออกมาแบบนี้แล้วเนี่ย
จะมีผลอย่างไรหรือไม่สำหรับคนที่ตามข่าว
โดยเฉพาะคนที่เป็นแรงงานข้ามชาติ
หรือว่าเพื่อนที่เป็นคนชาติเดียวกันนะคะ
เราจะคุยกับคุณสุรพงศ์กองจันทึกนะคะ
อดีตประธานอนุกรรมการสิทธิมนุษยชนด้านชนชาติ
ไร้สัญชาติแรงงานข้ามชาติและผู้พลัดถิ่น
สภาธนายความนะคะคุณสุรพงศ์สวัสดีค่ะ

คดีนี้จริงแล้วมีแรงกระเพื่อมตั้งแต่ตอนที่เป็นข่าว
ตั้งแต่ยังไม่ผ่านชั้นตำรวจเลยด้วยซ้ำนะคะคุณสุรพงศ์

ซึ่งตามกระบวนการนี่คือจบแล้วและสามสารไปทางเดียวกันหมด
คือยืนตามกันหมดจนถึงดีกาเนี่ยนะคะ
คุณสุรพงศ์เอาเฉพาะในวันนี้เนี่ย
มีคนถามถ่ายหรือแสดงความคิดความเห็นอะไร

คนกระทำความผิดนะครับ ก็สมควรที่จะได้รับโทษขนาดนี้แล้ว นะครับก็อืม
ก็มองว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่น่าสงสัยหรือเปล่าจะเป็นแพะหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับ ครับ ก็มีสองแนวครับ ค่ะ คือจริงๆ

ครับมีอยู่บ้างครับ อืม ซึ่งมันจะมันจะเป็นแรงกระเพื่อมเหมือนตอนแรกๆที่เราเห็นว่า
พอมีข่าวนี้ออกมาแล้วก็เข้าใจนะคะ
พี่น้องเพื่อนเองที่เป็นชนชาติเดียวกัน
ตามข่าวก็อาจจะมีความรู้สึก พอสมควรร่วมด้วยค่ะ
คือแรงกระเพื่อมจะเยอะขนาดตอนแรกที่มีข่าวไหมคะ

เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเรายังไม่ทราบว่า
กระบวนการยุติธรรมนะครับเดินไปยังไงบ้างนะครับ
ข้อเท็จจริงเป็นไงแต่ตอนนี้กระบวนการยุติธรรมจบแล้ว
ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ยอมรับคำพิพากษา
เพียงแต่ว่าอาจจะมีข้อสงสัยอยู่บ้างครับ
ก็อาจจะไม่มีการกระเพื่อมอะไรมากมาย

เราหวังว่ากรณีนี้สารตัดสินมาแล้ว
จะทำให้เกิดภาพลักษณ์คดีของสังคมไทย
ว่าเราได้ดำเนินการเคลียร์เรื่องเหล่านี้
แรงงานข้ามชาติที่เข้ามาทำงานในบ้านเราก็จะรับการดูแล
แต่ผมดูแล้วเนี่ยมันไม่เพียงพอขนาดนั้น
เราต้องทำงานเพิ่มขึ้นอีกเยอะนะครับ
เคสเดียวตัดสินมาแล้วเนี่ยหวังว่ามันภาพภาพลักษณ์ไทยจะดีหมดเนี่ยคงคงจะไม่ได้
ผมก็ต้องทำอะไรเพิ่มอีก เช่นนะครับ เช่นที่เกาะเต่าเนี่ยครับ ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดที่เกิดเรื่องแล้ว
จับผู้ต้องหาได้แล้วแต่หลังจากนั้น ก็ยังพบว่ามีการฆาตกรรมอยู่ นะครับ
มีคนที่ถูกกระทำถูกรังแกอยู่นะครับอันนี้มันยังยังไม่ได้เคลียร์เลย
ทำไงที่เราทำให้เกาะเต่าเนี่ยเป็นที่ปลอดภัยจริง
กระแสที่บอกว่ามีอิทธิพลผู้มีอิทธิพลเนี่ยมันจริงมาก
ถ้าจริงเขาเขียนยังไง ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่จริงจะเล่นโปร่งใสให้คนทั้งหมด
ทราบได้ไง คนที่ไปทำงานที่ไหนงั้นแรงงานก็มีอยู่เยอะ อืม
ทำให้แรงงานทำงานอยู่ที่นั่นเกิดความมั่นใจ ว่านายจ้างเขาดูแลเขาอย่างอย่างดี
คนท่องเที่ยวที่ไปที่นั่น จะทำไงให้เขาเกิดความมั่นใจว่าเรื่องอย่างเกาะเต่าเนี่ย เป็นเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์ของสังคมไทย จะไม่เกิดเรื่องนี้อีกแล้ว เราจะ มีการดูแลมีตำรวจดูแลอย่างดี มีไฟส่องสว่าง มีการดูแลความปลอดภัยตามหาดทรายนะครับ ไม่มีการเปิดเกินเวลาอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ยังไม่เกิดเลย อืม ค่ะ คุณสุรพงษ์เนี่ยเสริมนิดเดียวค่ะ
เวลาใกล้เหลือน้อยนะคะขออภัย

การสู้คดีถ้าผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยเป็น

มันมีข้อระวังหรือว่ามันมีข้ออะไร

ครับแต่ครั้งนี้นะครับเราก็เห็นว่าช่วงแรกๆเนี่ย

หรือแม้กระทั่งเรื่องที่เขาเนี่ย

ผู้ต้องหาเนี่ยต้องสามารถประกันตัว
ออกมาข้างนอกเพื่อจะมาสู้คดีได้

เราพบว่าเจ้าหน้าที่สถานทูต
พม่าเลย มาขอประกันตัว

ทำให้ผู้ต้องหาไม่สามารถ

หาข้อมูลในการพิสูจน์ตัวเองได้ครับ

ค่ะคุณสุรพงศ์ค่ะดิฉันได้ประเด็น
ก็คือผนวกกันกับทางคุณนครนะคะ

ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ อ่าครับยินดีครับ

เพราะว่าคุณนครเองก็ให้น้ำหนักประเด็นนี้ตั้งแต่แรกนะคะ

คือคือคือเราจะไปมองว่าเป็นผลร้ายผลอะไรแต่ว่าถ้าไม่สบายใจกันเรื่องล่ามเนี่ยต่อไปมันอาจจะต้องล่ามเนี่ยเรา
สาร แต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดในล่ามในพัทยาในรัสเซียเนี่ยก็หายาก
ม่าอย่างเงี้ยเขมรอย่างเงี้ยมันมันหาคนแปล ยาก สำคัญ สำคัญ ครับ อืม เรื่องการสื่อสารมันต่อให้เป็นคน ไทย อะอย่างนี้ไม่รู้ไม่รู้ กฎหมายเนี่ยวิธีการสื่อสารมันมีผล ว่าเราจะตอบ ว่าอะไรเรา เข้าใจว่าเขาถามว่าอะไรหรือเปล่าใช่ไหมมี มี มีมี มีปัญหาทุกคดี แม้กระทั่งคดีโรนินยาที่เราสืบพยานเราก็เหนื่อย
ต้องหาล่ามมาแปลอันนี้ ก็คือยาก ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระบวนการยุติธรรมก็ต้องกลับมานั่งทบทวน
ผมมองว่าเราต้องทบทวนเอากรณีศึกษาเรื่องนี้มาเป็นประโยชน์
เขาทักท้วงเรื่องล่ามต่อไปอาจจะต้องปรับปรุงเรื่องล่าม

แต่ท่านถ้าถ้าคนพม่าได้อ่านคำพิพากษาเรื่องเรื่องราวทั้งหมด
ผมเชื่อว่าที่คุณจอมขวัญพยายามถามว่ากระเพื่อมไหมก็คงไม่กระเพื่อม
และสิ่งที่สำคัญเราต้องยอมรับกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งสารดีการเป็นกระบวนการยุติธรรมชุดสุดท้าย

ทีนี้สิ่งที่ที่เขาจะทำกันได้ต่อไปหลังจากนี้
ถ้าผมจะแนะนำนะก็คือการขอพระราชทานอภัยโทษ

อาจจะเป็นเท่าโดยตัวเองขอหรือไม่ก็ต่างชาติขอ
หรือแม้กระทั่งคณะรัฐมนตรีจะหยิบขึ้นมาก็ได้

มีหรืออาจจะขอไปรับโทษอะไรต่างประเทศ
ยังมีอีกกระบวนการได้พอสมควร
ค่ะอาจารย์ขอสั้นจริงหมดเวลารายการแล้ว
อาจารย์ถ้าอาจารย์เลื่อนตำแหน่งแล้วเรียบร้อยอย่างเป็นทางการ
อาจารย์ยังมาคุยได้เหมือนเดิมไหมคะ?

คือทุกคนก็บอกว่าพอเป็นตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้น
แล้วจะมาคุยเรื่องคดีก่อนที่อายการจะสั่งหรือก่อนจะฟ้องเนี่ย

เพราะมันจะไปเป็นมีความกระทบกระเทือนต่อความความเห็นของผู้ที่จะมีความเห็นคำสั่ง

ไม่ใช่ไม่ใช่คดีตัดสินแล้วเนี่ย
ยังยินดีที่จะมาอธิบายความรู้ทางกฎหมายให้แก่ชาวบ้าน
ให้ป้องกันตนเองได้อะไรอย่างนี้

ยังไงเดี๋ยวก็โทรรบกวนอยู่ดีค่ะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ

อีซ่ากูแทลนิวโชว์ค่ะสวัสดีค่ะ